มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะที่ชนบุรีนะคะมีเหตุการณ์คนร้าย ถล่มยิงศูนย์ฮาเล่เดวิสันสาขาพัทยาค่ะยิงร้านเนี่ยพรุนไปสิบเอ็ดนัดแล้วก็ขี่บิ๊กไบค์หลบหนีนะคะ
คาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งทางธุรกิจหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวค่ะโอ้แต่ยิงพรุนไปสิบเอ็ดนัด
เกิดอะไรขึ้นนะคะตีสี่ที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพนปลือก็ไปในพื้นที่เลยค่ะ
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงศูนย์จำหน่ายฮาเล่เดวิสันสาขาพัทยา
ไปถึงที่นี่พบนายอานนท์ปิ่นเพชรเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยยังตกใจอยู่เลยค่ะ
ก็ชี้ให้ดูจุดที่มือปืนบุกมายิงอย่างอุกอาจค่ะเขาก็อยู่ในตอนนั้นด้วย
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงกระจกด้านหน้าศูนย์เนี่ยเห็นไหมคะเป็นรูพลุนเลยค่ะสิบเอ็ดรูด้วยกันนะคะ
แล้วก็พบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกสิบเอ็ดปลอกก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บคนร้ายไม่อยู่แล้วค่ะหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง
อานนท์พนักงานรักษาความปลอดภัยบอกว่าเขากำลังกินข้าวอยู่ที่ป้อม
มีผู้ชายชุดสีดำนะคะสวมหมวกกันน็อกถืออาวุธปืนวิ่งปรีมาที่เขา
แล้วตะโกนบอกให้หมอบลงกับพื้นแล้วก็บังคับเอามือถือเข้าไปด้วย
หลังจากนั้นลั่นไกรัวกว่าสิบนัดใส่กระจกด้านหน้าศูนย์จำหน่ายรถ
พอเสร็จแล้วก็ขึ้นบิ๊กไบท์หลบหนีไปค่ะ คือมาหาผมอะคนเดียว ผมนั่ง
แจมอไซค์ผมนี่แหละ ผมก็เลยมาแอบหลังเสามอง เป็นมอไซค์อะน่าเป็นบิ๊กไบค์สองสองคัน แล้วก็คนคันละสองคนด้วย แต่งชุดดำทั้งหมด พอมันได้ของปุ๊บก็วิ่งอะไปทางซอยปั๊มน้ำมันอะ ได้โทรศัพท์ของผมไปเครื่องเดียว ได้อะไรไปบ้างครับนะ
อยู่คนเดียวตีสี่นะคะโจรมาไม่ใช่โจรอะโจรหรืออะไรก็ไม่รู้

มาแล้วก็มายิงยิงร้านพลุนไปสิบเอ็ดนัดนี่แหละค่ะ

ก็เชื่อว่าการเอามือถือไปเนี่ย
อาจจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ
แล้วก็เพื่อไม่ให้เขาโทรแจ้งตำรวจด้วย

จะได้หนีไปได้อีกสักพักหนึ่งนะคะ
เพราะว่ายากต่อการแจ้งความนะคะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะแตะแกะรอยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ